เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้หัวร้อนเหลือเกินนะ
เขามาตามแฟนที่บ้านเพื่อนแฟนก็ไม่ยอมไปด้วย
สุดท้ายเนี่ยโมโหกระโดดถีบประตูของบ้านเพื่อนเขานะฮะ
ไม่ใช่บ้านของแฟนไม่ใช่บ้านตัวเองด้วย

นี่ฮะเห็นเดินไปเดินมาแล้วก็ ก้มดูโทรศัพท์เนี่ย
คือแชทคุยกับแฟนตัวเองไปตลอดนะครับ
แต่แฟนไม่ยอมออกมาตัดสินใจกระโดดถีบประตูอย่างแรง
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ

เป็นนุ่มหัวร้อนไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
เขามาทำลายร้านค้าช่วงเที่ยงคืนยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ร้านค้าแถวดินแดงกรุงเทพนะฮะ
ทางคุณแอนนะอายุยี่สิบสี่ปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุที่มีผู้ชายคนนั้นบุกมาเนี่ย
มีเพื่อนของเธอชื่อแพร่ มาขอนอนด้วย
บอกทะเลาะกับแฟนนุ่มมาคือในแปง
คนที่เห็นในคลิปนะฮะในแปลงวัชรพลวันหวัง
อายุยี่สิบแปดปี ซึ่งคืนนั้นเนี่ยในแปงก็
ดูเหมือนมึนเมาด้วยนี่นะครับ
จนเที่ยงคืนสิบห้านาทีแปงก็บุกมาที่บ้านของเธอซึ่งเป็นร้านขายของชำด้วยนะฮะ
แล้วก็ส่งข้อความไปหาแพร่ ส่งข้อความเป็นรูปประตูบ้านเธอนี่แหละเหมือนกับจะบอกว่ามาถึงแล้วนะ
พร้อมกับมีข้อความบอกว่าไม่ออกมาเนี่ยบ้านพร้อมพัง แพร่ก็ตอบกลับไปบอกนี่ไม่ใช่บ้านกู
เขามานอนบ้านเพื่อน แล้วก็มีเสียงดังโครมตามภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
จากนั้นแปงก็ส่งข้อความมาอีกครั้งบอกว่ารอบสองไม่ใช่จากเท้าแน่
หลอกให้เสียเงินแบบนี้ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยน
จากนั้นแปงก็วิ่งหนีไปดื้อแล้วครับ ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
แอนก็เลยบอกให้แพร่เนี่ยติดต่อ
แฟนนุ่มมาชดใช้ค่าเสียหายประตูบ้านที่พัง
ปรากฏว่า ในแปงคนก่อเหตุ ตอบแชทมา หาว่าแอนจะไปกันโชคทรัพย์เขา
นี่เธอบอกให้ไปไกลเกลี่ยต่อหน้าร้อยเวรนะ
เดี๋ยวขอลงข้างล่างหน่อยฮะขอดูข้อความด้านบนหน่อย
ข้อความด้านบนนั้นเป็นของแปงนะไกลเกลี่ยต้องต่อหน้าร้อยเวร
อันนี้มันเข้าข่ายขู่กันโชคทรัพย์
หลังจากที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอก ให้ มาชดใช้
ทางนั้นก็เลยบอกไปได้หลายคดีเลยกันโชคทรัพย์
แต่ฝั่งเขาฝั่งเขาเนี่ยเสียทรัพย์นะ
นี่เห็นไหมฮะมีทั้งบุกรุกยามวิการทำลายทรัพย์
เดี๋ยวจะเรียกมากกว่าสามหมื่น ลองฟังเสียงของคุณ
แอนหน่อยนะครับทางฝั่งของเจ้าของบ้าน เราไปขู่กรรโชกทรัพย์พ่อแม่เขา อะไรประมาณนี้คือที่เขาพิมพ์มานะคะเหมือนเราไปขู่กรรโชกทรัพย์หนูก็เลยถามว่ามันจะขู่กรรโชกยังไงเออแบบเราเสียทรัพย์ไปแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้มาชำระค่าเสียหายด้วยเพราะว่า เราทำมาหากินนะพี่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ คือคุณทะเลาะกันสองคนแล้วแบบมาลงที่คนอื่นได้

เจ้าของบ้านนะฮะเจ้าของบ้านตัวจริงคือคุณลุงกัมพลนะครับ
ซึ่งลุงกัมพลเนี่ยแกบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนนะฮะเพราะว่า
ที่บ้านเนี่ยข้างล่างเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
ทีนี้นี่พอถูกในแปงนี่กระโดดถีบเข้ามาประตูเลื่อนก็พังขยับบานเลื่อนไม่ได้
แล้วขายของนะฮะปิดไม่ได้เนี่ยล็อกไม่ได้นี่ทำยังไงอย่างเงี้ย เห็นไหม ค่ะ
ลำบากเลยนะฮะสิบวันแล้วนะครับทางตัวในแปลงคนก่อเหตุ
ยังไม่เคยติดต่อมาเพื่อจะชดใช้เยียวยาเลย
หลุดหมดเลยนะ เหตุเกิดประมาณกี่วันแล้วคะ อาทิตย์

แล้วทางคนที่ก่อเหตุเขายังไม่ได้ติดต่อมาซ่อมประตูให้คุณลุงใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าจะรับผิดชอบอยู่แต่มันก็ไม่มาทำสักทีนี่มันก็ไม่ถูกอะนะ
จริงเขาน่าจะมารับผิดชอบมารีบมาซ่อมมาเสริมอะไรก็ว่าไปใช่ไหม

ส่วนทางคดีนะครับตำรวจสอนอดินแดงบอกว่าได้ออกหมายเรียกในแปงแล้วนะครับ
ถ้าเกิดยังไม่มาพบพนักงานสอบสวนอีกก็ต้องออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้าไม่มาอีกก็ต้องออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไปเบื้องต้นทางฝั่งบ้านผู้เสียหายเรียกร้องค่าซ่อมประตูจากในแปลงเป็นเงิน สามหมื่น บาทนะครับ
เดี๋ยวกำลังรอให้มามอบตัวอยู่นะฮะ